ยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยก็ตามการคาดการณ์ก็คือต้องมีคนช่วยแน่
มีคนชำนาญเส้นทางชำนาญการอยู่ป่าคอยช่วยเหลือดูแล
ไม่งั้นจะรอดอยู่ได้แบบโอ้โหจะเป็นเดือนแล้วเนี่ย
เฉพาะบนเขาก็สิบกว่าวันจะยี่สิบวันแล้ว
ลุงเอียดเนี่ยปัจจุบันแกอายุก็ประมาณเจ็ดสิบปีแล้ว
สุดท้ายลุงเอียดมอบตัวติดคุกอยู่หลายปีตอนนี้พ้นคดีเรียบร้อยนะฮะ
ตำแหน่งปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานชมรมจิตอาสารักป่าเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ ค่ะ
อดีตจอมโจรชื่อดังคนหนึ่งของภาคใต้

คือถ้าเกิดมีคนคอยช่วยเหลือเสียแป้งเนี่ยแล้วเขาติดต่อสื่อสารแบบไหนอะไรยังไง
โดยเฉพาะกับคนข้างล่างหรือคนที่จะส่งของส่งเสบียงหรือว่าส่งข้อมูลให้
ลุงเอียดบอก นอกจากจะมีพรานนำทางแล้วเนี่ยแล้วพร
คงต้องมีมือถือหรือว่าวิทยุสื่อสารกับคนข้างล่างและคงใช้

เพื่อจะส่งต่อไปยังนายพรานแล้วนายพรานก็ไปบอกเสียแป้ง
นี่นะฮะ เราก็ได้ฟังจากลุงเอียดเป็นที่แรกเลยนะฮะนี่มีรหัสลับกันด้วยเหรอ
ลุงเอียดบอกว่าสมมุตินะ เพราะว่าลุงเอียดแกเคยอยู่ในป่า ก็เคยหลบซ่อนนะฮะแก
เคยติดต่อสื่อสารแบบนี้ เสียแป้งเนี่ยถ้าใช้หลักโค้ดรหัสลับในการพูดคุย
แล้วมีคนโทรแจ้งข่าวมาจากทางด้านล่างหรือว่าจากข้างนอกเขาเนี่ยนะฮะ
เพื่อจะบอกยังในพรานหรือว่าคนช่วยเหลือเสียแป้งเนี่ยนะครับ
อย่างเช่นถ้าเขาบอกฮัลโหลกินข้าวอิ่มหรือยัง
นี่เท่ากับว่า แสดงว่าเสียแป้งเนี่ย รู้ตัวแล้วว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยกำลังตามอยู่
มีการแจ้งข่าวกันอย่างนี้ สมมุติแบบตำรวจจะมาถึงแล้วนะ ค่ะ
กำลังตามแถวนี้เนี่ย ก็ฮัลโหลกินข้าวอิ่มหรือยัง
เหมือนกับรีบอิ่มเลยนะ ตำรวจกำลังตามอยู่แล้ว
ถ้าบอกแกงส้มน้ำพริกผักเหลืองลุงเอียดบอกอันนี้แสดงว่าตอนนี้
กำลังหลบซ่อนตัวอยู่ให้หลบซ่อนไปก่อนอย่าเพิ่งออกเดินทาง
ผักเหลียง อ่าผักเหลียง แกงส้มน้ำพริกผักเหลียงของทางภาคใต้ ค่ะ
ลุงเอียดก็บอกว่ามันเป็นรหัสลับกันนะ อืมเป็นเราฟังก็แค่หิวเนอะ
ใช่แกงส้มน้ำพริกผักเหลียงหิวเลยแต่ว่าพวกลูกสมุนของเสียแป้งกับเสียแป้ง
ความหมายคือหลบก่อน อย่าเพิ่งออกอ่าไอ้ที่ว่าตำรวจกำลังตามอยู่เนี่ย
อย่าเพิ่งออกนะฮะถ้าบอกไอ้เกลออยากกินแกงเลียงจังวะ
ความหมายคือเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังบุกไปแล้วนะตรงที่ที่หลบที่ซ่อนอยู่อะ
กำลังบุกไปแล้วนะ หรือถ้าเกิดอยู่ในป่าแล้วมีค่าศึกบุกโจมตี
รหัสลับมีนะฮะลุงเอียดบอกตอนที่แบบโจรเขาหลบหนีเข้าไปอยู่
ถ้าส่งสัญญาณกันว่าปีกขวาตีโอบจริงแล้วเนี่ยปีกขวา
ที่เราอยู่เนี่ยไม่ได้ตีโอบหรอกแต่เป็นปีกซ้ายต่างหากที่ตีโอบ
ถ้าผมอยู่นั้นผมคงโดนอะ ทั้งซ้ายทั้งขวา เชื่อเขาจริง
ไม่รู้ว่าอันซ้ายขวาอันไหนเป็นอันไหน
หรืออย่างถ้าบอกปีกขวาถอย
แสดงว่าปีกขวาไม่ต้องถอยนะลุงเอียดบอก
แต่คนที่อยู่ปีกซ้ายนั่นแหละที่ต้องถอย

หมายถึงไปกับเจ้าหน้าที่นะ
โอ้โดนแน่นะนี่บอกปีกขวาถอย
แต่ปีกขวาอย่าถอยนะให้ปีกซ้ายถอย

มันมีการเตรียมการกันล่วงหน้าอยู่แล้ว

เมื่อก่อนตอนหนีอยู่ในป่าลุงก็ใช้แบบนี้นี่แหละ

ถ้าสมมติว่ามีคนโทรไปจาก ข้างนอกบอกว่า

นั่นคือโค้ดรหัสในการพูด

แกงส้มน้ำพริกปักเหลียงเนี่ย

กำลังเข้าพื้นที่แล้ว
แป้งอยู่ตรงนั้นต้องหลบก่อน
มันมีนะครับเราใช้อยู่ในป่า
แป้งก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่ศัตรูบอกแป้งมึงหนีตามมึงหนีตาม
เพราะว่าพอเขาติดต่อสื่อสารกันได้

แต่บรรดาลูกสมุนคนใกล้ชิดของเขาที่คอยดูแลกันอยู่
เนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่จับสัญญาณเอ๊ะโทรอะไรกัน

ยังมีข้อมูลนะครับว่าหากมีโจรผู้ร้ายที่ทำความผิดแล้วหนีขึ้นไปอยู่
เขาจะใช้การสื่อสารใช้รหัสลับเป็นภาษาใต้ก็มีนะฮะ

อ่าต้องเป็นแบบสำเนียงทางใต้หน่อยนะครับทางท้องถิ่นนะฮะ
กินข้าวเหล่าไม่ อันนี้สื่อถึงมีกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยตระเวนเข้าพื้นที่ไปแล้ว

อ่า วันนี้อยากกินคั่วข้าง

ภรรยาพี่อุ๋ยก็คนนคร
กินข้าวกันกินข้าวแล้วไม่เนี่ยผมได้แต่วันนี้อยากกินคั่วขากัน ออกไม่ถูก ไม่ได้

คุณเขมสอนไม่ได้มาหน่อยนึงไหม

ถ้าท่านี้นะเขาบอกสื่อถึงมีกำลังเจ้าหน้าที่หลายกองร้อย

อันนี้หลายกองร้อยกำลังมาแล้วนี่นะฮะขณะเดียวกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าส่งสัญญาณนะโทรหาติดต่อหาแจ้งมาเนี่ย
วิทยุอะไรก็แล้วแต่บอกข้างบนฝนตกไหมอะ

อันนี้สื่อถึงเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่กำลังจะขึ้นบิน
อันนี้สื่อถึงกำลังจะเอากับข้าวเนี่ยไปแขวนไว้ที่เดิม
เช่นถ้านัดกันที่ขนำก็เดี๋ยวจะไปวางไว้ที่ขนำไปแขวนเอาไว้
ไปตลาดไงใช่ไหมไปจ่ายตลาดนะฮะ
ซึ่งรหัสลับเหล่านี้นะครับจะเป็นการส่งสัญญาณจากชาวบ้าน
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับรหัสลับนี้จากจอมโจรเซ่งเอียดนะฮะ
หรือว่าลุงเอียดนะครับซึ่งเคยหนีเจ้าหน้าที่กบดานอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
กว่าปีก่อนจะมอบตัวแล้วแกติดคุก
ค่ะ ค่ะคนก็เลยเป็นห่วงลุงเอียดเหมือนกันพี่อุ๋ยว่า พ้นโทษเรียบร้อย
โอ้โหออกมาให้ข้อมูลขนาดนี้แกจะปลอดภัยไหม
แกบอกแกเพื่อนเสียแป้ง เคยเจอกันในคุก ค่ะ
แต่ไม่ใช่รอบล่าสุดนี้นะรอบตอนนู้น
แล้วเสียแป้งก็ออกมาแล้วก็ไปติดคุกอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยบอกแกเนี่ยถ้าเสียแป้งไม่ไว้ใจใครเนี่ย
ไว้ใจลุงเอียดก็ได้จะมามอบตัวกับลุงเอียดก็ได้
แกก็เลยพร้อมที่จะให้ข้อมูลอย่างละเอียดค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองมาดูเรื่องของเส้นทางอีกนิดนึง
คือนักข่าวของเราเนี่ยยังคงลงพื้นที่กับเจ้าหน้าที่นะคะ
เพื่อไปดูเส้นทางที่คาดว่าเป็นเส้นทางที่เสียแป้งหลบหนี
มันอาจจะมีหลายเส้นทางหน่อยแต่ทุกเส้นทางมีความสำคัญหมดเลยนะคะ
คือวันนี้คุณดนรวีนักข่าวของเราเดินทางไปที่หน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกหนานปลิว
อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าก็จะเป็นพื้นที่ที่ติดต่อกับเขาบรรทัศน์นะคะ
ไปดูเรื่องของเส้นทางเดินป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์
คือจะไล่ไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่บ้านตระเขตอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
จนถึงหน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกหนานปลิวอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งเชื่อมต่อสามจังหวัดตรังพัทลุงนครศรีธรรมราช
ก็จะเป็นอนาเขตแนวเทือกเขาบรรทัศน์ทั้งหมดนะคะทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่ศรีค่ะ
ผู้ช่วยหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกหนันปลิวคุณเกริกฤทธิ์รักรอด
ก็เล่าว่าเส้นทางตามแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าเนี่ยค่ะ
ระยะทางบนเขาห่างจากบ้านตระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังประมาณเกือบสี่สิบกิโล
เส้นทางนี้ซับซ้อนนะคะต้องขึ้นลงจากที่สูง
ซึ่งถ้าหากเดินป่าจากพื้นที่บ้านบ้านตระมาอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าเนี่ย
ต้องผ่านพื้นที่พิทักษ์ป่าเจ็ดแห่ง ไม่ง่ายนะคะ
เจ็ดแห่งต้องผ่านตรงไหนบ้างหนึ่งหน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกเขาครามจังหวัดพัทลุง
แล้วต่อด้วยพิทักษ์ป่าน้ำราบจังหวัดตรัง
ต่อด้วยหน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกควนประจังหวัดตรัง
สี่หน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกเหรียญทองอำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทลุง
พื้นที่พิทักษ์ป่าพื้นที่ต่อไปก็คือจุดสกัดบ้านวังสมบูรณ์จังหวัดตรัง
หน่วยพิทักษ์ป่าอ่างเก็บน้ำวังเลนอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็เข้าสู่หน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกหนานปลิวอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุง
โอ้โหนี่ค่ะ ถ้าเดินลัดเลาะตามแนวสรรเขาสี่สิบกิโลนะคะ
ถ้าเดินเท้าต้องใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง วัน แล้วคนที่จะเดินเท้าตรงนี้ได้
ต้องชำนาญป่าชำนาญพื้นที่หรือมีพรานป่านำทางเท่านั้น
ครับ เพื่อแนะนำการใช้ชีวิตในป่าการประกอบหุงหาอาหารการเอาตัวรอด
เพราะบนเทือกเขาบรรทัศน์หนาวมากนะคะเสี่ยงกับโรคไข้เลือดออกและมาลาเรีย
นี่ไงนักข่าวเราเป็นไข้เลือดออกไปแล้วเนี่ย
คือมันจะหนาวมันเย็นแล้วมีพวกมาลงแมลงมียุงป่าตัวเบลอเลยอย่างนี้ค่ะ
คือถ้าเดินมาบนเขาบรรทัศน์เข้าเขตเขาปู่เขาย่าแล้วก็จะลงมาพื้นที่ราบ
ติดกับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แล้วก็เข้าถึงพื้นที่อุทยาน
จากนั้นไปได้เลยค่ะคือถ้าผ่านเส้นตรงนี้ไปได้
อะครับจากตรงเนี้ยขึ้นรถหนีไปได้เลยนะอืม
ถ้าเสียแป้งหนีเส้นทางนี้นะมีโอกาสที่เนี่ยเอาเดินลัดเลาะมา
วันพอมาถึงจุดปลายทางขึ้นรถยนต์แล้วหนีไปได้เลย
จากบานตรามาถึงนี่หวังเล่นนี่ถ้าท่ามผีดีนะอุทยานนี่เราเดินกี่วัน ถ้าเป็นเราเดินนะนะ เป็นที่วันนะครับผมว่า มานะครับผมเหนื่อย
ลำบากแล้วล่ะเต้นตั้งสูงกุนจันว่างอีมีเต้นตั้งปีนเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนู่นนะ เดินกันนับรับนี่ ครับ เป็นสิบวันนะ สิบวันซึ่งทีนี้พอมาเจอตรงนี้ตรงตรงเนี้ยวังเล่นเนี่ย วังเลนก็มันเป็นเขื่อน
เดินไปได้พี่รุ่นกี่รถก็อย่าต้นเฉยอย่างที่ คือพี่ศรีแกก็บอกว่า ตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็เดินขึ้นไปที่ลาดไปลาดตระเวนกันนะคะที่เขาบรรทัดจากหน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกด่านปลิวไปจนถึงหน่วยพิทักษ์ป่าวังเลนประมาณแปดกิโลค้างคืนแล้วก็กลับมาเมื่อวานเท่าที่ลาดตระเวนดูนะคะไม่มีความผิดปกติอะไร
ชาวบ้านขึ้นลงหาของป่ากันตามปกติ ก็ไม่ได้เจอกับกำลังตำรวจที่ออกไล่ล่าตัวเสียแป้ง แล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยอะไรที่เป็นพิรุธว่าเสียแป้งจะผ่านมาเส้นทางตรงนี้นะคะ
พูดถึงป่าเขาก็จะมีเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์อยู่เสมอนะฮะ
บางส่วนเนี่ยไปสงขลาได้ก็มีนะฮะ
ท่านผู้ชมครับชาวบ้านเนี่ยเขาบอกมันมีอาถรรพ์เรื่องของผีโนราอยู่ ค่ะ
โนราหรือว่ามโนราเนี่ยฮะเนื่องจากเคยมีนักแสดงมโนราเนี่ย
ถูกโจรป่าฆ่าตายเพื่อปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์ทั้งคณะ
อืมแล้ววิญญาณเนี่ยยังเฮียนค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้ยินเรื่องนี้มาก็เลยไปถามชาวบ้านหน่อย
ก็ต้องถามคุณลุงคุณป้ารุ่นคุณตาคุณยายว่ามันมีจริงหรือเปล่า
บนเทือกเขาบรรทัศน์เรื่องของผีโนราหรือว่าควนโนรานะฮะ
คือทางคุณป้าท่านนี้เนี่ยบอกว่าบนเทือกเขาบรรทัศน์จะมีควนโนราอยู่นะครับ
ซึ่งโนรา กลุ่มนี้มักจะเดินป่า ไปแสดงตามสถานที่ต่างนะฮะ
ซึ่ง ที่เราไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยเขาบอกผีโนราเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนเขาก็จะเดินข้ามข้ามฝั่งนะครับ
จากทางฝั่งตรังไปทางฝั่งพัทธลุงแสดงเสร็จก็ผ่านเขาบรรทัศน์
จากทางฝั่งพัทธลุงกลับมาตรัง
เดี๋ยวลองไปฟังกันแล้วกันนะฮะ
จากลุงมาสั่งนะก็รับแล้วรับโดราไปสั่งเออไปสั่ง
เต้าคนแก่ก็หลายฟังกันก็ว่ามันตึงโจรปล้นกากามต้องโบโดราตายหมดเอาร่มบัตรเตียวก้องเกลืองโดรานี่พอตึงเวลาก็รำโดราเดินออกกันมันก็ได้ยินเสียงกลองบงจริง
เดี๋ยวให้ฟังเป็นน้ำจิ้มไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเล่าต่อช่วงดึกเข้ากับ บรรยากาศมากกว่าครับ